นี้ค่ะเป็นข่าวของสาวสุดดีเจนะคะ

เป็นต้นหอมสุกุลตลานั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวเมาส์แรงนะว่าเธอนั้นท้องก่อนแต่งหรือเปล่า

แต่ว่าล่าสุด แต่งงานจังเลย

ประมาณปลายปีนะคะเป็นเด็กผู้ชายค่ะคือเขาบอกว่าเขายกให้เราเลยแต่แต่เรื่องการจดอะไรหอมไม่แน่ใจเพราะว่าสัญชาติน้องอะเป็นสิงคโปร์เป็นลูกครึ่งสิงคโปร์ทีนี้หอมก็อยากให้โตไปเนี่ยตามกฎหมายยี่สิบเอ็ดปีเขาได้เลือกสัญชาติว่าเขาจะเป็นคนสิงคโปร์หรือคนไทยพ่อแม่เด็กก็คืออยู่กับเราอยู่แล้วเพราะเป็น
เราก็เหมือนหอมมีหลานเพิ่มแต่เอาหลานมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผมไม่ติดครับ ผมก็ช่วยเลี้ยงได้แล้วก็ช่วยดูอะไรหลายๆอย่างได้ ไม่ติดอะไรเลย ก็หนึ่ง
เรายังไม่ได้แต่งงานนะคะความพร้อมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือร่างกายเราอะคุณหมอก็บอกว่าเราโอกาสจะตั้งคันยากมาก แต่ถ้ามีได้นี่คือแบบโอ้โหจะดีใจมาก เออเป็นลูกของน้อง ฝั่งคุณต้น่ หอมนะคะ ใช
เอามาเลี้ยงก็คือหลานนั่นแหละนะคะ แต่ก็รับมาเป็นลูกบุญธรรมก็จะได้เลี้ยงดูไป
แต่ว่าต้นหอมบอกว่าจริงก็อยากมีลูกเองนะถ้ามีได้ก็จะดีใจมากแต่ว่าก็เดี๋ยวรอแล้วกันว่าคู่นี้เขาจะแต่งกันเมื่อไหร่